คุณสุภาพจะมาพูดถึงประเด็นร้อนทั้งในโลกออนไลน์
แล้วก็เราถกเถียงกันมาข้างนอกด้วยนะคะ

สำหรับกรณีที่มีคนไข้ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท

แต่ปรากฏว่าจะด้วยการบริการที่ผิดพลาดหรืออะไร
ก็แล้วแต่เด็กที่คลอดออกมาสำลักน้ำคร่ำเสียชีวิต
เขาบอกว่าทำคลอดช้าก็เลยทำให้เด็กสำลักน้ำคร่ำ
เรื่องนี้อย่างไรจะต้องมีการวิเคราะห์กันอย่างไร
วันนี้คุณสุภาพก็จะยังคงพูดคุยกับนายแพทย์สมศักดิ์โลเลขา
นายกแพทยศภาสำหรับกรณีนี้ด้วย

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เป็นเรื่องที่พูดจากันมากในสังคมออนไลน์

ของคนที่เป็นแม่ผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ย

ไม่ต่างอะไรกับหมอตำแย ไปโรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบ มิถุนา
เพราะการทำคลอดที่ช้าเรามานอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม หมอให้นอนรอไปเรื่อย
จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด กว่าจะได้คลอดก็เกือบบ่ายสองโมง
ให้นอนเจ็บท้องตั้งสองวัน ทนไม่ไหว
บอกว่าไม่ไหวแล้วขอผ่าได้ไหม แต่ได้รับคำตอบว่าลูกสมบูรณ์ปกติ
ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องผ่า ให้นอนนิ่ง
แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าเงียบอย่าส่งเสียงดัง
ทั้งๆที่เจ็บจนหายใจไม่ออกแล้ว ในเมื่อไม่ไหวทำไมคุณถึงไม่ผ่าให้เด็กออก
แล้วมาบอกว่าให้รอ จะให้รอทั้งทั้งที่แฟนก็เซ็นยินยอม
ให้แล้วให้ผ่าตัด เพราะเห็นว่าไม่ไหวจริงๆแต่ก็ไม่ผ่า
แล้วเป็นยังไงผลลัพธ์ก็คือ เด็กสำลักน้ำคล่ำ
เป็นเพราะว่าคำว่ารอไง ไหนบอกว่าลูกแข็งแรงทุกอย่าง
ไงตอนคลอดออกมาอาการของน้องก็ปกติเหมือนเด็กทั่วๆไป
ในเมื่อบอกว่าเด็กแข็งแรงแล้วทำไมจึงต้องเสียชีวิต
ขอย้ำว่าโรงพยาบาลที่พูดมานี้คือโรงพยาบาลที่บอกไว้จริงๆ
คือโรงพยาบาลนวมินทร์หนึ่ง ช่วยกันแชร์หน่อย
โรงพยาบาลจะได้ไม่ไปทำให้ลูกใครต้องมาตาย อย่างนี้อีก
เป็นโรงพยาบาลที่ไม่มีความรับผิดชอบทำลูกเขาเสียชีวิต
แต่ไม่มีการช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น ฉะนั้น ประเด็นนี้ก็กลายเป็นประเด็น
ที่สะเทือนใจพอสมควร จะให้ดูรูปพ่อแม่ที่เขาอุ้มลูกเขา
ทั้งพ่อทั้งแม่รูปเนี่ยเบลอหน้าบังไว้ครับ
แล้วก็ในรูปนี้บอกว่า ชาตะวันที่ ยี่สิบ มิถุนาสอง
มรณะวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรูปที่เป็นรูปเด็กไหมครับ
ไม่มีไม่เป็นไร ฉะนั้นเรื่องนี้ คนที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวข้อง
มีหลายฝ่ายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็จะต้องไปดูว่า มาตรฐานของโรงพยาบาลเป็นยังไง
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชก็ต้องไปดู
ว่าถ้าใช้บัตรทองแล้วเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้จะทำยังไง
และอีกหน่วยงานหนึ่งแพทยสภา ซึ่งมีหน้าที่กำกับควบคุมจรรยาบรรณของแพทย์
เราจะสนทนาเรื่องนี้กับคุณหมอสมศักดิ์โล่เลขา นายกแพทยสภา
ท่านอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับสวัสดีครับท่านนายกครับ

ครับ ถ้าเป็นจริงอย่างที่ว่านี้ โรงพยาบาลกับหมอจะต้องรับผิดชอบอะไรไหมครับ
เกิดขึ้นนะที่เขาตั้งท้องมาตั้งเก้าเดือนแล้วลูกมาเสียชีวิตนี่ก็น่าเห็นใจครับ
ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันเราคงต้องมองดู
เรื่องว่าตอนนี้แพทยสภาก็คงส่งเรื่องมาแพทยสภาก็จะพิจารณาเพื่อความ
เป็นธรรมของสองฝ่ายก็ต้องดูข้อมูลว่ามันมี
บ่งชี้ในการผ่าออกไหมหรือว่าไม่มีข้อบ่งชี้ทำไมเด็กถึงเสียชีวิต
ต่างอันนี้ต้องดูรายละเอียดอีกค่อนข้างมาก ฟังแค่ข้างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้
เพราะอาจจะไม่ทราบรายละเอียดอันนี้ผมว่าอันนี้ผมจะไม่ขอออกความเห็นเรื่องนี้
เพราะเราขอตรวจสอบข้อมูลที่ละเอียดก่อนดูเวชระเบียน
ต่างก่อนนั้นสอบสวนแพทย์ก่อนว่าจริงเป็นยังไง
ทีนี้ผมอยากจะให้ประชาชนเข้าใจนิดนึงว่าตอนนี้ประชาชนไม่เข้าใจผิด
แต่ว่าการที่จะไปผ่าออกเนี่ยมันต้องมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
ตอนนี้เรากลายเป็นข้อบ่งชี้ทางผู้ป่วย ผู้ป่วยไม่อยากเจ็บท้องก็ไปผ่า
แล้วอาจจะมีข้อเสียนะจะพูดจริงว่า เวลาที่เราจะผ่าออกมันต้องมีข้อบ่งชี้
เช่นว่าเด็กตัวใหญ่ เด็กสี่โลกว่าออกไม่ได้
พอออกมาติดแน่ติดไหล่ติดศีรษะเด็กมีปัญหา
หรือว่าเด็กแฝดออกมาหลายคนก็อาจจะต้องผ่าออก
หรือเด็กอยู่ในท่าผิดปกติเช่นเอาขาออกหรือเอาตัวขวางออกไม่ได้แน่
ต้องผ่าออกนะมันก็มีข้อบ่งชี้เนี่ย
หรือถ้าเคยผ่ามาก่อนคราวนี้ก็ต้องผ่าออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมดลูกแตก
มันก็จะมีหรือว่าเวลาที่เด็กเขาเฝ้าดูเด็กแล้ว
ถ้าว่าปากมดลูกเปิดปกติอะไรปกติเด็กปกติเนี่ยเขาก็อาจจะให้คลอดธรรมชาติ
จะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างผ่าออกกับคลอดธรรมชาตินะ
ทีนี้การผ่าออกเนี่ยก็ คนเขาบอกเอ๊ะ ดีนี่ผ่าปุ๊บเจ็บ
จะได้ไม่เจ็บเลยสลบไปแต่อย่าลืมนะพอหลังผ่าเนี่ย
หกอาทิตย์เนี่ยก็จะฟื้นไอ้ที่ข้อเจ็บๆเนี่ย
พอคลอดเสร็จปุ๊บจบเลยนะหายเลย แล้วครั้งต่อไปท้องก็ไม่มีปัญหา
ออกง่ายขึ้นด้วยแต่พวกผ่าออกครั้งต่อไปเนี่ย
มีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าตอนไปผ่าเนี่ยนะ ครับ
มีผังผืดขึ้นมาเยอะพอวันหลังมีเรื่องอะไรเนี่ยจะเดือดร้อน
แล้วลูกคนต่อไปมีปัญหาแน่เพราะว่าอะไรมั้ยเราไปผ่าถูกมดลูกเขา
รกจะเกาะก็เกาะไม่ได้ตรงนั้น บางทีเราก็ต้องเกาะไปลึกมาก ครับ
ทำให้ตกเลือดต้องไปตัดมดลูกออก หรือบางทีมันมีรอยแผลเป็นอยู่
แล้วมันเกาะตำแหน่งที่แผลเป็นไม่ได้ไปเกาะที่อื่น
ทำให้รกนี่เกาะผิดปกติ คือจะมีปัญหาตามมาอีก
คนสมาธิชาวบ้านไม่รู้คิดว่าเอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะหมอนี่ตอนนี้จริงไม่ใช่หมอไปผ่านะ
มีคนโจมตัวโจมตีมากว่าแพทย์เนี่ยผ่ามากไป
ตอนนี้โรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยแปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่าออก
เวลานี้หลายแห่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ผ่าออก

คิดว่าธรรมชาติในทีนี้สุดถ้าเผื่อ
ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้และไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย
เราตามดูแล้วพวกที่คลอดปกติเนี่ยจะดีกว่า
รีบผ่าออกเพราะผ่าตกเลือดจากอะไรต่างเยอะแยะมา

แล้วพอผ่าออกแล้วครั้งต่อไปก็ต้องผ่าแล้ว

แล้วก็จะมีลูกยากขึ้นด้วยเพราะว่ามันมีผังผืดมีอะไรเยอะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามีข้อบ่งชี้ไหม

ถ้าเด็กมีปัญหาเขาแน่นอนต้องพาออก
หรือโรคกรอบผิดปกติเขาต้องผ่าออก
ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้เลยเขาคงไม่ไปผ่า

การคลอดเนี่ยควรจะคลอดโดยปกติ
เว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นต้อง ผ่าออก มีคน
แต่ไม่ใช่ เอาความผ่าออกเอาเรื่องผ่าออกเป็นเรื่องปกติ

โอ้อยากจะคลอดไปดูฤกษ์มาเลยนะ
คุณสังเกตนะวันที่เก้าเดือนเก้าเวลาเก้านอแย่งกันผ่าเลย

ตามคนไข้ข้อบ่งชี้ข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ เป็นหลัก
อันนี้เราต้องดูก่อนคนไข้คนนี้มีข้อบ่งชี้
ถ้ามีข้อบ่งชี้แล้วหมอไม่ผ่าอันนี้มีปัญหาแน่ต้องดูแล
ทีนี้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ว่าอะไร
คนแม่คนไข้ต้องการผ่าออกเขายิ่งชอบ
เพราะว่าค่าใช้จ่าย สูง ใช่ไหมฮะ ครับครับ ได้ ได้
แต่นี่ แต่สามสิบบาทเขาก็ได้เงินนะเขาก็จะได้เงิน

แต่ว่าได้เงินได้เงินน้อยเกินไปหรือเปล่า
ถึงพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ผ่าออก
ใช่อันนี้อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาเราก็ดูอยู่ว่า
แต่จริงเขาจ่ายให้ค่าผ่าเนี่ยเขาจ่ายให้
ครับ ค่าคลอดธรรมดาคลอดผ่าเนี่ยได้เงินไม่เท่ากัน
ประเด็นที่ผมผมถามมาที่คุณหมอก็คือว่า
ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้ได้มีการสอบสวน
แพทยศภาได้ทำการสอบสวนแล้ว
และเห็นว่าเขาควรจะ เคสอย่างนี้
ควรจะผ่าออกแต่ไม่ผ่า

หมอก็อาจจะลงโทษหมอนะ ลงโทษหมอหรือลง
บทบทลงโทษของแพทยสภาที่มีกรณีอย่างนี้จะเป็นยังไงครับ
มันอาจจะต้องโดนพักใช้หรือยึดใบอนุญาตแล้วแต่ได้แล้วแต่ความรุนแรงแล้วก็เหตุผลในการทำ
ครับ คือถ้าเผื่อมีข้อบ่งชี้ชัดเจนแล้วไม่ทำเนี่ยผิด
บางทีโรงพยาบาลต้องเข้าใจอย่างโรงพยาบาลส่วนใหญ่ในตอนนี้ทั่วประเทศพยาบาลทำคลอด ถ้ามีปัญหาถึงจะให้แพทย์ แต่ว่าแต่ว่า ครับ ทีนี้
แต่พยาบาลไม่ใช่ทำไม่ได้พยาบาลผดุงครรภ์อนามัยเนี่ยก็ทำได้อยู่แล้ว ครับ
สังคมคงแคลงใจอะคุณหมอครับว่าในที่สุดขึ้นมาเนี่ย
ทยสภาหมอก็ไปสอบหมอด้วยกันเหตุผลทางการแพทย์เขาก็มีเหตุผลของเขา
สุดท้ายขึ้นมาพ่อแม่เด็ก เขาคงเถียงไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่ใช่หมอ
แต่เขารู้ว่าปวดอยู่ตั้งเกือบยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยเป็นผิดปกติ
แล้วจะทำยังไงให้คนให้คนมีความรู้สึกว่าแพทยสภานี่พึ่งได้ โอเคครับอันนี้เราก็ แน่นอนที่ต้องคุยกันนะเพราะว่าจริงๆแล้ว
เขาจะดูตามความเป็นธรรมว่าจริงๆแล้วสมควรที่จะผ่าออกไหม
ถ้าสมควรแล้วไม่ทำอันนี้แสดงว่าหมอนี่ไม่ได้มาตรฐานในวิชาชีพ

อันนี้เราต้องทำโทษแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ครับ

แต่ถ้าเขาทำถูกต้องทุกอย่างแล้วมันมีข้อบ่ง

ถ้าปวดเจ็บท้องอย่างเดียวนี่คงไม่ใช่ข้อบ่งชี้ในการ

คือเจ็บท้องก็จะผ่าหมดแล้วก็ไม่อยากเจ็บ
แต่ไม่ได้รู้ว่าหลังจากผ่าแล้วเนี่ย

แล้วก็อย่างอื่นตามมาจะมีข้อดีเยอะกว่า แต่เรา ให้ ครับ กรณีแบบนี้

สุดนะ กรณีแบบนี้พ่อแม่เด็ก ครับพ่อแม่เด็กไปไป ไปยื่นฟ้องได้ไหมครับ แน่นอน ยื่นได้อันเนี้ยคือถึงพ่อแม่เด็กตอนนี้เนี่ยนะ
เข้าใจว่าถึงไม่ยื่นฟ้องเป็นข่าว
เลขาธิการก็จะเอาเรื่องนี้เข้ากรรมการแพทยสภา
เขาจะเรียกโรงพยาบาลเนี่ย

ว่าทำยังไงต่างเพื่อจะดูว่าทำถูกต้องหรือไม่
พ่อพ่อแม่เด็กต้องไปร้องไหมครับหรือว่าแพทยสภาเห็นข่าว
ข่าวแบบนี้ผมว่าแทบจะไม่ต้องไปร้องถ้าไปร้องได้ยิ่งดีนะ
จะได้รู้จะได้เอาข้อมูลมาได้เขาเราอยากจะเรียกพ่อแม่เด็กมาให้การด้วย
เพราะเราฟังหมอข้างเดียวก็ไม่ได้นะ เราคงต้องฟังข้างครับ
แต่บางทีมันเสียเวลาเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยมาก

หมอเนี่ยอ้างเหตุผลว่าท้องแรกก็ปวดท้องอย่างนี้แหละ
เมื่อกี้ท่านนายกก็บอกว่าท้องแรกเนี่ยบางทีปวดหนึ่งวันสองวันเป็นเรื่องปกติ

ตามคนไข้ เขาได้ดูคนไข้หรือเปล่าดูปากอ่าหมอก็บอกเด็ก สมบูรณ์

หายใจไม่ไม่สะดวกเด็กที่อุจจาระในท้อง

เอาไอ้พวกอุจจาระคือมีขนผม

ทีนี้จะออกมาสักพักจะมีปัญหาละหายใจไม่ได้ เพราะว่าพวกนี้ไปอุดไว้ ทีนี้ก็มีปัญหาอีกว่ามีหมอมาช่วยดูหรือเปล่าหรือว่า เนี่ย อันนี้ เป็นสำคัญเหมือนกันหมอเด็กเข้ามาไหม มาใส่เครื่องช่วยหายใจยังไงต่างๆ เขาได้ ทำเต็มที่หรือเปล่า ครับอืมอืมครับครับ ครับ เอาละ
สังคมจะคอยติดตามดูบทบาทของแพทยศภา
เพราะว่าบางทีช่วงเวลาที่ผ่านมา

คนไข้ไปร้องก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ฉะนั้นคราวนี้จะติดตามบทบาทของนายกแพทยสภาต่อนะฮะ

เราพยายามเป็นการที่บางทีบังเอิญตัดสินแล้วไม่ตรงกับจิตใจ

แต่จริงเราพิสูจน์ได้มีหลักฐาน
แล้วก็มีพยานเยอะแยะแล้วในกรรมกรรมก็มีพวกพิพากษาอายการตำรวจอยู่ด้วย

เขาก็ดูอยู่ถ้าเราไปเข้าข้างกันเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ครับครับครับขอบพระคุณนะคุณหมอครับ

คุณหมอสมศักดิ์โล่เลขา
ฉะนั้นต้องต้องตามดูเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนก็บอกแพทยสภาเนี่ยอย่างที่ผมบอก

เออหนึ่งเป็นยักษ์ไม่มีกระบองสองหมอก็ช่วยหมอด้วยกัน

แต่ทีนี้บทบาทของการไปฟ้องร้อง ฟ้องแพ่งเพื่อจะเรียกเงินคืนชดใช้ความเสียหายนั่นก็เป็นเรื่องของพ่อแม่
ฟ้องโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ในกฎหมายก็เขียนว่าฟ้องโรงพยาบาลโรงพยาบาลไปไล่เบี้ยกันต่อว่าที่เด็กเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะหมอ หรือเป็นเพราะนางพยาบาล

ก็ต้องรอดูรายละเอียดเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ก็ต้องรอดูรายละเอียดที่ชัดเจนอีกทีนึง เพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับชีวิต แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ก็ติดตามกันต่อได้ค่ะใช่ครับ